นี้เราเริ่มต้นกันด้วยเหตุการณ์และอุบัติเหตุ

ในพื้นที่ฉะเชิงเซามีนักเรียนหนุ่มวัยสิบหกปี
ขี่จักรยานยนต์จะรีบไปเรียนนะครับ
ไปชนกับท้ายรถพ่วงสิบแปดล้อจนได้รับบาดเจ็บ
ติดตามพร้อมกับอีกหลายเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครับ
เกิดอุบัติเหตุบริเวณถนนเทพารักษ์บางนาตราด
กิโลเมตร สี่สิบห้า ช่องคู่ขนานขาเข้าชลบุรี
อำเภอบางประกงจังหวัดฉะเชิงเศร้า
นักเรียนขี่จักรยานยนต์จะรีบไปโรงเรียนที่จังหวัดชนบุรี
แต่ระหว่างทางเกิดพุ่งชนท้ายรถพ่วงสิบแปดล้อ
ที่ขับอยู่ด้านหน้าอย่างเต็มแรง
จักรยานยนต์ม้วนเข้าไปอยู่ใต้รถพ่วงพังเสียหายทั้งคัน
ทำให้นายพันธนันพันเหนียวอายุสิบหกปี
ซึ่งเป็นคนขี่จักรยานยนต์ได้รับบาดเจ็บ

เขาขับอยู่ด้านเลนขวาพอมาถึงจุดเกิดเหตุ

นึกว่ายางระเบิดจึงรีบจอดแล้วลงมาดู
ก็พบว่ามีจักรยานยนต์เข้าไปติดอยู่ในล้อรถแล้ว
จึงรีบโทรแจ้งตำรวจและประสานกู้ภัยให้เข้ามาช่วยเหลือ
เช่นเดียวกับที่จังหวัดราชบุรี
เกิดอุบัติเหตุรถเก่งแหกโค้งบริเวณถนนเพชรเกษมสายเก่าหมู่สี่
ตำบลดอนกระเบื้องอำเภอบ้านโป่ง
ริมถนนพบร่างนายธเนธคานพรมอายุ สามสิบหก ปี
สภาพศีรษะแตกเลือดไหลออกปากและจมูกนองเต็มพื้นถนน
นอนหายใจบริลินก่อนที่จะเสียชีวิต
สภาพรถด้านขวาฝั่งคนขับพังทั้งแถบ
จากการสอบสวนทราบว่าผู้ตายขับรถมุ่งหน้าเข้าอำเภอบ้านโป่ง
เพื่อที่จะไปทำงานที่โรงงานแห่งหนึ่งในจังหวัดกาญจนบุรี
ถึงจุดเกิดเหตุเป็นช่วงทางโค้งอันตราย
รถที่มาด้วยความเร็วเสียหลักแหกโค้งพุ่งเข้าชนเกาะกลางถนน

ผู้ตายกระเด็นออกนอกตัวรถเป็นเหตุให้เสียชีวิต
ปิดท้ายที่จังหวัดนครราชสีมา ได้เกิดเหตุหนุ่มซิ่งจักรยานยนต์แหกโค้งบ้านหนองปรึก
ถนนสายโชคชัยคอนบุรีตำบลทุ่งอรุณอำเภอโชคชัย
รถพุ่งชนเสาหลักเขตล้มสองต้น
ใกล้กันห่างจากที่เกิดเหตุประมาณห้าสิบเมตร
พบจักรยานยนต์ล้มตะแคงอีกหนึ่งคัน
ทำให้เกิดเหตุสลดมีผู้เสียชีวิตหนึ่งศพ
คือนายธีรวัตรจันนุบินอายุ ยี่สิบสาม ปี
จากการสอบถามเพื่อนผู้เสียชีวิตเล่าว่า
ขี่จักรยานยนต์มาด้วยกันสามคัน

ขับล่วงหน้าไปก่อนและได้ยินเสียงดัง
ได้ขับรถย้อนกลับไปดูที่จุดเกิดเหตุ
ก็พบว่าเพื่อนคนที่ขี่ตามหลังมา

จึงโทรแจ้งขอความช่วยเหลือก่อนที่จะโทรบอก
ญาติผู้เสียชีวิตให้ทราบ